สวัสดีค่ะ ไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์วันนี้
ขวัญพามาชมเบื้องหลังการซ้อมละครเวที
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยเขามีโปรดักชั่นยิ่งใหญ่อลังการทีเดียว
นอกจากนั้นนะคะยังมีนักแสดงมากมายเลย
ที่มาร่วมรับบทเล่นละครเวทีในเรื่องนี้นะคะ
ส่วนจะมีใครบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
รสร้างชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาท

อยู่หัว ธีรราชา The Musical
เรื่องราว ความรัก อุดมการณ์และความภักดี

ผมรับบทเป็นเจ้าพระยาเสนาภักดี
นะครับก็คือถ้าจะเทียบเท่าสมัยก่อน
ก็คือเสนาบดีกระทรวงการคลัง

ก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ต่างพระเนธพระกัน
ทางด้านการเงินการคลังของสยามประเทศในช่วงนั้น
Character ของเจ้าพระยาเสนาภักดีเนี่ย
เป็น ผู้ใหญ่ที่ผ่านชีวิตมามากนะครับ
มีประสบการณ์ชีวิต โชคโชน
แล้วก็มีความสุขุมลุ่มลึก

นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการจัดงานใหญ่ขึ้นมา

ก็เกิดความขัดแย้งขึ้นมาหลายประการ

ที่จะนำความคิดใหม่ๆจากคนรุ่นใหม่นะครับ
เข้ามา พัฒนาประเทศ
ในขณะที่ข้าราชการรุ่นเก่าเนี่ย

ก็พยายามที่จะขัดขวาง

เป็นลูกของเจ้าพระยาค่ะ
แล้วก็เหมือนเป็นอ่าแม่ประยงนี้จะเป็น
เป็นเหมือนผู้หญิงหัวสมัยใหม่ในยุคนั้นนะคะ
จะมีความคิดด้านการไม่พึ่งพาผู้ชาย
เหมือนสิทธิ์สิทธิ์สตรีนิยมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นพวกแบบ feminism ในสมัยนั้นค่ะ

ผู้หญิงสมัยนี้มีการศึกษาดูแลตัวเองได้
ไม่จำเป็นจะต้องแบบพึ่งพาผู้ชายไปเสร็จทุกอย่างค่ะ

ด้วยความที่อายุก็คงจะมาสัก สิบแปด สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็เหมือนจะมีความเป็นเด็กมีความเอาแต่ใจ
มีความแบบถือดีทิฐิอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผมรับบทเป็นร้อยเอกหลวงเทพบดินทร์ครับผม
ก็เป็นเป็นตัวละครที่มีความเขาเรียกว่า

หรือว่ารักพระมหากษัตริย์สูงมากๆ

เราสืบเขาเรียกว่าสืบเชื้อสายมาแต่ละคน
คือเรามีเรามียศตลอด
แล้วก็ด้วยความที่เป็นทหารวปรด้วย
ก็จะมีความทนงตัวเองค่อนข้างสูงครับ
แล้วก็จะค่อนข้างเหยียดคนที่มีเชื้อสาย

แล้วก็คิด ว่า เหมือนเขาจะมามาคดโกงประเทศ อืม

แบบว่า มีเขาเรียกยังไงอะ

ส่วนอาร์มครับได้รับบทเป็นหลวงชัยพิเทศนะ

ก็เป็นตัวแทนของ คนหัวใหม่ในยุคนั้นนะ
แล้วก็ไฟแรงมากมุทะลุมาก
ต้องการจะเอ่อทำให้ประเทศชาติพัฒนาไปได้ แต่ว่า
คนดีนะก็เป็นคนที่รักในหลวงรักประเทศชาติแต่รู้สึกว่าประเทศนี้เดินช้าไปทุกอย่างด้วยกระบวนการ

ระบบทุกอย่างช้าไปต้องเดินเร็วขึ้น

แล้วก็ บางทีอาจจะเกิดการเขาเรียกว่าอะไรอะขวานผ่าซากบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ได้เข้าพิธี จนเกิดเรื่องราวต่างๆ
รับบทเป็นคุณพระบริพันธ์รักษาครับ

ก็เป็นสมัยหนุ่มๆเนี่ยก็จะเหมือนกับหลวงชัยซึ่งก็คือคืออาร์มบทที่อาร์มเล่นคือเหมือนกันเลยมันจะมีเพลงที่ร้องมาว่าโอ้ได้ยินคำพูดหรือเห็นแววตานี่เหมือนตัวเอง
ตอนที่ยังยังเป็นยังเป็นนุ่มที่เพิ่งเริ่มทำงาน
แล้วเป็นคนที่คอยเหมือนกับสั่งสอน

ที่ดีมีความสามารถเป็นหัวหน้าคนได้

วันนี้คงจะคุมใครไม่อยู่

ก็ต้องคอยสั่งสอนคอยตบให้เข้ากับให้เข้าที่เข้าทาง

เพราะว่าทั้งภาษาการแต่งกาย
หรือว่ากิจกรรมในในชีวิตในสมัยนั้น

เราคือเราได้มาเล่นเนี่ย

แล้วก็พอมาเจอพี่อาร์มเจอน้องหนูนาเจอพี่ ปานเจอพี่จิ๊บเจอพี่แอดเนี่ย อืม
ก็เป็นไงอะเป็นศิลปินที่ ทุกคนจะมีมีประสบการณ์ทางด้านละครเวทีมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็ ผมเองก็ต้องทำการบ้านเรื่องของการร้อง หรือว่าการจูนต่าง ครับ
เพราะว่ามันมีผลเรื่องของการที่เราเล่นละครมา

มันจะค่อนข้างไม่เท่ากัน
อีกส่วนหนึ่งที่ยากมากครับ ทุกตัวละครต้องเจอครับ

มากเป็นวันที่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือไม่โชคดีของของคุณผู้ชมนะครับ
มารอบที่ผมเนี่ย สุดมาก สุดแบบร้องไห้

ทุกคนตกใจหมดเพราะว่าปกติไม่ร้องเยอะขนาดนี้
แต่ว่า คือคืออย่างอย่างคุณคุณหญิงเองก็จะบอกว่าบางครั้งในระหว่างที่เราซ้อมอะครับ เออฮะ
ทุกๆรอบที่เราเล่นเนี่ยบางทีเราจะเจออะไรใหม่ๆกับตัวละคร

ระหว่างที่เราซ้อมเนี่ยผมก็พยายามจะหาดูว่า
มันมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาใน character ของตัวตัวละครของเราบ้างหรือเปล่า
นะครับก็รอบนี้นะครับก็เลยเจอ

จุดแบบว่าเพราะว่าพูดถึงเรื่องสถาบันด้วยไงครับ ใช่
ละครเรื่องของเราเนี่ยเป็นเรื่องของรัชกาลที่ หก ก็จริง
แต่ว่าก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เรารักมากๆทุกคนอยู่แล้ว
มันใกล้เคียงกันมาก เราก็โอ้โหอินมาก ใช่

ที่อยากให้เห็นถึงความเป็นชาตินะ

เราดูแล้วล่ะบางคนอาจจะมองมุมว่านี่เป็นละครที่พูดถึง

ชาติ ความที่เราเหตุผลต่างกัน แต่ ไม่ฟังซึ่งกันและกัน

ต้องดูว่าแต่ละคนมีจุดมุ่งหมายคืออะไร
บางคนความคิดเห็นต่างกัน

แต่ว่าบางคนคือขัดแย้งกัน

นี่คือคนอีกแบบหนึ่งอีกประเภทหนึ่งอะไรเงี้ย
ผมกล้าบอกว่ามีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับ
ไม่ว่าจะ นัยยะใดก็ตาม

ถึงสังคมไทยเราในปัจจุบันได้
อย่างเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อยากจะให้ท่านที่ได้เข้าชม
มา จับหัวใจสำคัญตรงนั้น

ด้านการแสดงแล้วก็เรื่องของการฟังเพลงแล้ว

แต่ว่า เพียงแค่ไม่กี่รอบเนี่ย
เราฝึกซ้อมกันหนักมากเหลือเกิน
เราฝึกซ้อมกันมาเป็นเดือนล่วงหน้านะครับ
มีทั้งการ เข้ามาจับกลุ่ม
เป็นแยกกลุ่มเล็กกลุ่มย่อยก่อนที่จะมาประกอบร่างกัน

แล้วก็ทุกส่วนทุกฝ่ายเนี่ยจัดเต็ม
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นละครเฉลิมพระเกียรติ
จะน่าเบื่อหรือเปล่า จะน่าติดตามหรือเปล่า
แต่จะบอกเลยครับสิ่งหนึ่งคือสนุกแน่นอน
เพลงเพราะ เนื้อเรื่องเดินเร็ว ครับ
แล้วก็ ที่ที่ที่กล้าการันตีเลยนะฮะ
เพราะว่าหลาย ๆ คนนี่คือสุดยอดทีมงานเบื้องหลังนะฮะ
ก็อยากให้มาดูกันนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ
ที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะ
แสดงแค่วันละหนึ่งรอบเท่านั้นคือรอบทุ่มครึ่งนะคะ
บัตรฟรีด้วยนะคะอันนี้ก็ติดตามรายละเอียดข่าวสารได้ค่ะ
จากที่ขวัญได้ดูนักแสดงทุกคนเขาซ้อมการแสดงนะคะ
บอกเลยค่ะว่านักแสดงเนี่ยเขาเต็มที่
สำหรับวันนี้ค่ะขวัญคงต้องลาไปแล้วนะคะ
อยากจะให้นักแสดงทุกคนเขาซ้อมกันให้เต็มที่

สำหรับขวัญคงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ